คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะ

กับการเป็นดาราท่านหนึ่ง
ถ่ายทำละครของดาราท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเชอรี่ค่ะ เรียกอะไรคะ ไม่ใช่เชอรี่นะไม่ใช่เชอรี่นะ จะเป็นใครไปดูค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สายฝนเองจ้า เรื่องการร้องการ acting การเล่นหน้าเล่นใหญ่เล่นหู เล่นหู เล่นตา เออ เออ เล่นตา นี่คิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะ คิดถึงเพื่อนทุกคนเลย
สายฝน บอกเลยว่าบทนี้เล่นเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆ คุณผู้ชมค่ะ
เป็นอินเนอร์นักร้องสาวคือบันเทิงไทยรัฐเราให้ร้องเพลงบ่อย
เป็นยังไงร้องไปร้องมาแมวมองจับตามองปุ๊บเอาไปเล่นละคร
จากละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งมันก็พุ่งเข้าหน้ามาเลย
มาถึงปุ๊บแต่งหน้าทำผมก่อนตาม character สายฝนนะ อุ้ยเซ็กซี่จังเลยขนาดร้อนยังเซ็กซี่ดาราสาว แล้วกาดอกจันเอาไว้ตรงนี้ว่าเป็นนัก
องตัวท็อปในคาราโอเกะในเรื่องนี้นะคุณผู้ชมต้องร้องเพลงด้วยนะ
เห็นไหมบอกแล้วดีที่ได้ทักษะเยอะเลยจากรายการบันเทิงไทยรัฐของเราแล้ว
บอกเลยว่าคนที่เชอรี่เข้าฉากด้วยมากที่สุด
เฮ้ยไม่ใช่พระเอกค่ะพี่สมจิต
บอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ลึกลับอะไรบางอย่างกับพี่สมจิต
แล้วซีนถ่ายวันแรกคุณผู้ชมค่ะจัดหนักจัดเต็มเลยคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของการถ่ายทำนะฮะ
ความรู้สึกที่เชอรี่ได้เป็นดาราสาวครั้งแรกจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เขิน
ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือว่าไม่รู้สึกเขินอายกับพี่สมจิต
เพราะว่า เราเองสองคนอะเคยถ่ายรายการด้วยกันมาก่อน ของทางไทยรัฐนี่แหละ อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งผ่านมาเจ็ด แปด เก้าปีแล้ว ซึ่งพี่ สมจิตจำได้เนาะ ใช่ใช่ก็ พอได้
ได้มั้ง ก็ นานมากแล้วแต่ก็ได้พูดคุยกันบ่อยๆ
ก็เลยทำให้เหมือนกับพี่น้องที่ เล่นเข้าขากันง่าย
เพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ถือตัวกันอยู่แล้วว่าอย่างนี้ได้นะอย่างนี้นะเขาก็เต็มที่เลย
แล้วก็รู้สึกว่าพี่สมจิตเป็นคนที่แบบว่าส่งอารมณ์ให้เราแบบว่าเรามือใหม่เนาะ
ส่งมาแบบเต็มที่น้องก็สู้เต็มที่เหมือนกัน
ใช่ผมพยายามบอกเขาว่ารีดเต็มที่นะ แล้วรีดจะ ให้เต็มเหนียวเลยอ่าฮะ
เพราะว่าตัวเขาเองมันภาพคนจำแล้วบทแบบนี้มันต้องให้เขาเล่นเลย

คุณคะคุณคะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทำไมต้องอยู่บนเตียงด้วยอะมีฉาก
เต้นอะไรกันขนาดนั้นน่ะ เออเต้น
เต้นเก่งเต้นเก่งเต้นเก่ง เออ อายไหมอายอายแต่ว่าเราก็
ยืนอยู่ข้างเชอรี่ตอนนี้ก็อาย คือมันไม่ได้มีความ

ทำพิธีกรกับด้วยกันกันมา
เขินใครในกอง ก็ไม่เขิน

คนก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับสายฝนอาชลี่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่
แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็มีหลากหลายนักแสดงครบรถมากเลยรอติดตามกันด้วย
วันเสาร์ที่สิบนี้นะคุณผู้ชมนะจะออกอากาศตอนแรก
เสาร์ที่สิบมิถุนายนกับละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
บอกเลยว่าพรุ่งนี้มีแต่ความเฮฮาแน่นอนค่ะ
ดูแค่นี้ก็สนุกแล้วว่ะ ใช่

จะเข้าฉากกับพระเอกเขาบอกว่านี่สมจิตเนี่ยเหมาะกับเธอ
ไปนู่นเลยกับพี่สมจิต เก่งเหลือเกิน
ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เชอรี่กันด้วยนะคุณผู้ชมนะ